พุ่งชนกับรถยนต์ที่กำลังกลับรถอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่
จนทำให้คนขี่บิ๊กไบท์เสียชีวิตขาดที่
ส่วนคู่กรณีบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงจากกล้องวงจรปิด
บิ๊กไบท์ก็พังเสียหายอย่างนี้เลยนะครับ

เร่งทำการปฐมพยาบาลช่วยชีวิต
นายพิชิตพรมจันทร์อายุ สามสิบสาม ปี

บริเวณจุดกลับรถใกล้เคียงซอยเพชรบุรี สี่สิบ
ประตูผู้โดยสารด้านหลังฝั่งซ้าย
บุบและกระจกแตกทั้งบานนะครับ
ขณะที่นายพิชิตนั้นพบว่าแขนซ้าย
และขาซ้ายหักผิดรูป
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ

โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์นะครับ

พบรถบิ๊กไบท์ขี่มาตามเส้นทาง

จู่มีรถยนต์คู่กรณีอยู่ระหว่างการกลับรถ

เป็นเหตุให้รถบิ๊กไบท์ที่วิ่งทางตรงมา

ก่อนที่คนขี่บิ๊กไบท์
จะชนอัดช่วงกลางรถยนต์เข้าอย่างจัง
จนกระทั่งเกิดเหตุสลดดังกล่าวนะครับ
เบื้องต้นเองทางตำรวจจะเร่งตรวจสอบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุและใกล้เคียง
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ